ชาวกรุงเทพและปริมณฑลก็ตั้งคำถามกันเยอะแล้วค่ะ
ว่ากลับมาทำไมฉันลืมเธอไปหมดแล้ว
ฉันพยายามลืมไปหมดแล้ว

คุณผู้ชมแต่ว่าก็ต้องนำมาเตือนกันนะคะ
เพราะว่าเรื่องของอากาศเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้
เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะถ้าขาดคือตายอย่างเดียวค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าอากาศที่มันไม่ดีมันเป็นพิษเนี่ย

ต้องตายเหมือนเดิมแต่ว่ามาดูกันหน่อยนะคะ

วันนี้ค่ะกรมควบคุมมลพิษร่วมกับกรุงเทพมหานคร
ก็มีการ ตั้งเครื่องตรวจจับเรื่องของสภาพอากาศ

ทีนี้มาดูกันหน่อยนะคะว่าแต่ละสถานีเนี่ย

ระดับดีมีด้วยกันทั้งหมดห้าสถานีค่ะ
ส่วนปานกลางมีด้วยกัน ยี่สิบหก สถานี
เกินค่าตั้งสิบเจ็ดสถานีเนี่ยคุณ
เกินค่าเนี่ยคือลักษณะส้มค่อนข้างไปแดงแล้วเนี่ยนะคะ
สักประมาณ สิบเจ็ด สถานีทั้งในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบกันหน่อยนะคะ
จุดเนี่ยอันดับต้นมีอะไรบ้าง

เจริญกรุงเขตบางคอแหลมเนี่ย
บอกเรามาหน่อยนะคะว่าพื้นที่นั้นเนี่ย
มันขมุกขมัวแค่ไหนมันมืดมนไหม
เพราะตอนนี้มันวัดได้สูงสุดเลยนะคะ
ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร

ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรนะคะ

ริมถนนเพชรกะเสมภาษีเจริญ
ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
ส่วนพื้นที่อื่นในกรุงเทพ

จะเป็นเขตยานาวาปฐุมวันคลองศาลหลักสี่บางซื่อ
ดินแดงไม่ใกล้ไม่ไกลออฟฟิศเราเนี่ยนะคะ
ส่วนริมถนนซอยนิคมบ้านพักรถไฟธนบุรีห้าบางกอกน้อย
และก็ริมถนนนราธิวาสเขตบางรักจุดนี้
ไม่แพ้กันค่ะ ห้าสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ถามว่ากรุงเทพมหานครเท่านั้นเหรอ
เพราะว่าเห็นมีรถรถติดทุกวันเลยเนี่ยไม่ค่ะ
ปริมณฑลปริมณฑลก็กลับมาเหมือนเดิม
ใช่ค่ะปัญหานี้ปริมณฑลก็มีนะคะ
ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครวัดได้

ตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงใกล้ๆกรุงเทพ
สมุทรประการค่ะวัดได้ห้าสิบเก้าไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
ทีนี้ถามว่าจุดที่วัดแล้วเกินค่ามาตรฐาน
ก็คือค่ามาตรฐานคือไม่ต้องไม่เกินห้าสิบใช่ไหมคะ

กรุงเทพมหานครบอกว่าตอนนี้มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่อุปกรณ์
ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ไปฉีดพ่นละอองน้ำในอากาศ
รวมทั้งฉีดล้างพุ่มไม้ล้างพื้นผิวจราจร
ทางเท้าป้ายรถเมย์เพื่อลดปริมาณฝุ่นละอองลงนะคะ

นอกจากกรุงเทพจะช่วยเหลือประชาชนแล้ว
ประชาชนก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วย

ให้ดูแลเรื่องของบ้านเรือนให้ปลอดภัยจากค่าฝุ่นพิษฝุ่นละอองต่าง

แน่นอนว่ามันทำความสะอาดบ้านเรือนอย่างสม่ำเสมอ
ทำความสะอาดแผ่นกลองอากาศในเครื่องปรับอากาศ
ดับเครื่องยนต์ของยานพานะทุกครั้งเมื่อจอดรถ

จอดรถแล้วก็รออยู่ในรถติดแอร์สตาร์ท
ได้ไหมได้ไหมไม่ควรนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอความร่วมมือกันด้วยนะคะ
โดยเฉพาะงดการเผาขยะเศษใบไม้กิ่งไม้ย่า
งดทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดฝุ่นค่าควันพิษ
เช่นจุดทูบจุดเทียนเป็นต้น
ส่วนสาเหตุหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะกลับมาเนี่ยกลับมาทำไม

ทีนี้สาเหตุเพราะตอนนี้สภาพอากาศมันเริ่มนิ่ง
สภาพอากาศมันเริ่มปิดประกอบกับว่ามีหมอก
ก็เลยทำให้มันไม่มีการหมุนเวียนของอากาศ
พอมันไม่มีการหมุนเวียนของอากาศปุ๊บค่าฝุ่นพิษ
พูดง่ายคุณเหมือนเอาฝามาครอบไว้

มันก็เลยยังอยู่ใกล้ตัวเราและอยู่กับเรา
ซึ่งก็ส่งผลสุขภาพกับเราด้วย
ระมัดระวังรักษาสุขภาพนะคะด้วยความเป็นห่วง
หน้ากากอนามัยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ต้องไปซื้อนะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้เขามีที่ตามร้านสะดวกซื้อมีขายกันหมดแล้ว
ซึ่งปกติแล้วเมื่อก่อนคือใช้แบบที่ไม่มีมาตรฐาน

แล้วก็ไอ้ที่แบบมีมาตรฐานมันหายากแต่เรา

หรือว่าไปทำกิจกรรมนอกพื้นที่นอกบ้านตามสวนสาธารณะ
ใส่ไว้เลย ค่ะ ค่ะ เนาะเพื่อความ ปลอดภัยของท่านนะคะ